คุณผู้ชมคะขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้ดูเรื่องของการปฏิรูปตำรวจกันหน่อย

คุณสุภาพเองก็ยังตามอยู่เหมือนกันว่าตอนนี้คืบหน้าไปถึงไหนแล้ว
ชมหน้าคณะกรรมการที่มีทั้งตำรวจก็ดีอดีตตำรวจก็ดี

วันนี้ติดตามพร้อมกันกับคุณสุภาพคลี่ขจายค่ะ
ขอบคุณครับคุณมินครับคุณออฟครับ

เรื่องการปฏิรูปตำรวจ
พูดย้ำแล้วย้ำอีกอธิบายให้ฟังกันหลายรอบ

หนึ่งโครงสร้างของตำรวจไปไว้ยังไง

สรุปว่าเหมือนเดิม

ก็ค่อนข้างจะชัดเจนว่าให้พบตรคนปัจจุบัน
เสนอรายชื่อพบตรคนใหม่

ถ้านายกไม่เห็นชอบกลับมาใหม่

แต่ว่าสุดท้ายขึ้นมาก็ยังไม่รอดพ้นเงื้อมมือของการเมือง
ยังไงก็ต้องไปยึดโยงกับนายกรัฐมนตรี
ในการเห็นชอบให้ใครเป็นหรือไม่เป็น
พบตรอันนี้ยังหนีไม่พ้น

ทำยังไงให้คนเชื่อมั่นกระบวนการสอบสวนของตำรวจ
ทำยังไงให้คนที่เป็นจำเลยเมื่อขึ้นโรงพัก
เขาจะได้มั่นใจว่าตำรวจให้ความเป็นธรรมกับเขา
ไม่ใช่ไปเข้าข้างทางฝ่ายโจทย์
แล้วมาทำสำนวนให้เขา
ต้องถูกส่งฟ้องแล้วก็ต้องติดคุก
ในขณะเดียวกันถ้าเราเป็นโจทย์
เราก็ต้องการความมั่นใจว่า
ตำรวจที่ทำสำนวนต้องตรงไปตรงมา
สามารถเอาผู้ต้องหามาลงโทษให้ได้
ไม่ใช่ไปเข้าข้างผู้ต้องหา
แล้วทำให้เราไม่สามารถเอาผู้ต้องหามาลงโทษได้
ฉะนั้นความมั่นใจในกระบวนการสอบสวน
ของตำรวจเนี่ยเป็นความสำคัญมาก

เพราะที่ผ่านมาต้องยอมรับว่าคนส่วนหนึ่งไม่มั่นใจ

การสอบสวนของตำรวจซึ่งเป็นต้นทางของกระบวนการยุติธรรม
ในรัฐมนูลถึงเขียนไว้ไง
ว่าการสอบสวนจะต้องมีการถ่วงดุล

ถามว่าที่ผ่านมาเขาปฏิรูปแนวทางการสอบสวนยังไง

แรกเลยมีคนเสนอว่าแยกงานสอบสวนออกมาจากตำรวจเสีย
ให้เป็นองค์กรอีกองค์กรหนึ่งไม่เกี่ยวข้องกับตำรวจ
แต่ว่าอันนี้ก็ถูกตีตกไปเพราะว่ามันมีปัญหาอีกเยอะ
อันที่สอง มีคนเสนอว่าอยู่กับตำรวจนี่แหละ
แต่ให้มีแท่งขึ้นมาอีกหนึ่งแท่ง
ให้เป็นแท่งที่กึ่งกึ่งอิสระ
ใครไปสั่งซ้ายหันขวาหันไม่ได้
แต่ว่าสุดท้ายข้อเสนอนี้ก็ไปไม่รอด
สำคัญสุดท้ายก็มาลงหยดตรงที่ว่า
เอาอายการเข้ามาร่วมด้วย
แต่จะมาร่วมร่วมยังไง
ร่วมตั้งแต่สอบสวนเริ่มตอนแรก
หรือว่ามาร่วมกลางทางมาตรวจสอบกัน
หรือยังไงก็มีคนก็ไม่เห็นด้วยอีก

ตำรวจตรวจตำรวจทำสำนวนอายการตรวจสำนวน
ถ้าเห็นว่าไม่เรียบร้อย

ถ้าทำมาใหม่แล้วถ้าเห็นว่า

แล้ววันหนึ่งเอาตำรวจกายการมา
มาเริ่มต้นด้วยกันสอบด้วยกัน

จะเห็นว่าที่ผมสรุปให้ฟังคร่าวเนี่ย
เพื่อจะให้เห็นว่า
มันเกาถูกที่คันหรือยัง

ฉะนั้นวันนี้จะย้อนกลับไปคุยกับ

ที่เขาได้พยายามติดตามเสนอแนะ
เรื่องของการสอบสวนนี่แหละครับ
ปฏิรูปการสอบสวนนี่แหละ
อดีตรองผู้บังคับการพันตรวจเอกวิรุษศิริสวัสดิบุตร

สวัสดีครับคุณสุภาพและท่านผู้ชมทุกท่านครับเชิญครับ ครับ

เรื่องสอบสวนเนี่ยมีความสำคัญที่สุดเลยนะครับแล้วก็
ยังไม่เห็นบทสรุปนะครับเมื่อกี้คุณสุภาพพูดถึงเรื่อง แยกงานสอบสวนออกจากตำรวจนะครับประเด็นมันเนี่ยนะครับฮะ
คือความเป็นอิสระของพนักงานสอบสวนนะครับอันนี้ที่ทุกฝ่ายเห็นตรงกันว่าจะต้องมีนะฮะจะต้องกำหนดมาตรการ
คล้ายกับผู้พิพากษาและอัยการในระบบเดียวกันในกระบวนการยุติธรรม
ซึ่งมีข้อสรุปที่เป็นแนวทางไว้
แต่ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะให้เป็นอิสระแบบไหน
ถ้าตราบใดยังอยู่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยนะครับความเป็นอิสระมันจะเกิดขึ้นได้จริงไหม
ดรสมคิดเลิศไพฑูรย์อธิการบดีซึ่งท่านเป็นคณะกรรมการและเป็นโฆษกของกรรมการ
เนี่ยท่านบอกว่าจะให้เป็นอิสระแบบผู้พิพากษานะครับแต่เราก็ยังไม่เห็นนะฮะอันนี้เราก็รอกันอยู่นะครับ
แต่ที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งก็คืออายการเข้ามาตรวจสอบควบคุมการสอบสวน
ไม่ใช่ว่าเป็นการถ่วงดุลนะครับเป็นการตรวจสอบการสอบสวนนะฮะ
ถ่วงดุลเนี่ยมันต้องเป็นการถ่วงดุลตั้งแต่เริ่มเกิดเหตุ
พนักงานในการปัจจุบันเนี่ยนะครับมีอำนาจในการตรวจสำนวนหลังจากตำรวจสรุปสำนวนเรียบร้อยแล้วนะฮะ
อันนี้คือจุดอ่อนคือปัญหาและทุกฝ่ายก็เห็นตรงกันว่า
พนักงานในการจะต้องเข้ามาดูพยานหลักฐานได้ตั้งแต่เกิดเหตุ
ซึ่งนะก็เป็นเสียงเรียกร้องทั้งของประชาชนและนักวิชาการทางด้านกฎหมายก็จะเห็นคล้ายๆกัน แต่จะมีกลุ่มหนึ่งคือตำรวจนะฮะตำรวจผู้ใหญ่ไม่ว่าจะอยู่ข้างนอกหรืออยู่ในคณะกรรมาธิการ เขาก็จะไม่ไม่ไม่เห็นด้วย ฮะ
กับตรงนี้อยู่แล้วนะฮะเป็นแทบจะเป็นธรรมชาติธรรมดาของเขา นะฮะ แต่นี้ประเด็นอยู่ที่ว่า บทสรุปขณะนี้มันยังไม่มีความชัดเจนว่า อัยการจะเข้ามาใน

ชอบมาพากลก็ร้องเรียนอัยการอัยการก็เข้ามาตรวจสอบดูถ้าพนักงานสอบสวนทำโดยชอบโดยกฎหมายก็ผ่านไปก็อัยการก็ไม่สามารถจะมาทำอะไรเพิ่มเติมได้ ฮะอื
ถ้ารักษณะอย่างนี้คำถามก็คือว่า
อายการมีกำลังพลมีบุคลากรพอไหมทั่วประเทศนะ
ครับครับมันไม่ได้มากครับคดีประเภทนี้มันจะไปมากอะไรฮะนะครับ
ทั้งจังหวัดแต่คดีสำคัญเราก็กำหนดไว้สิครับ
โทษเกินสิบปีขึ้นไปหรือห้าปีขึ้นไปอะไรก็แล้วแต่หรือคดีที่มีปัญหา
นะฮะตำรวจก็ต้องทำไม่ให้คดีมีปัญหาสิครับ
ผมคิดว่ามันทั่วประเทศเนี่ยก็ไม่เกินห้าเปอร์เซ็นต์ของคดีที่เกิดขึ้นทั้งหมด

อัยการ สูงสุดคนปัจจุบันก็บอกว่ามีความพร้อมและอยากจะมาทำด้วย ฮะ
แต่ตำรวจเองกลับไม่พร้อมนะฮะแล้วก็พูดนู่นพูดนี่โดยเฉพาะบางคนในคณะอนุกรรมธิการเนี่ย
นะฮะเท่าที่ทราบแพ้เสียงโหวตในอนุแล้วแล้วก็
ไปบอกในชุดใหญ่ว่าอนุไม่มีอำนาจไปพินาเรื่องนี้
อย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็ทำให้การปฏิรูปในส่วนนี้มันไม่มีความคืบหน้าครับ
ฮะทีนี้เอาล่ะอันนั้นคือคือคือโครงสร้างเอาละให้อายการมาตรวจสอบ

มีโทษมีโทษสูงมีโทษสูง ทีนี้ถามถามถ้าสมมุติชาวบ้านถามว่า
คดีที่เขาใช้เงินไปวิ่งเต้นกันได้
เขาวิ่งเต้นกับตำรวจสอบสวนได้

แล้วเขาไปวิ่งเต้นกับระบบอายการได้
มีอะไรที่จะเป็นหลักประกัน
ถ้าถามหน่อยว่าคดีเนี่ย
การเนี่ยตำรวจรวบรวมพยาหลักฐานครบถ้วนเนี่ย

อายการจะมาสั่งให้เอาออกไป

ถูกไหมครับอายการเข้ามาเนี่ย
มีแต่ทำให้พยากฐานมันเพิ่มเติมขึ้นนะครับ ครับ

ไม่งั้นทั่วโลกเขาไม่ใช้หลักนี้หรอกครับนะครับเชิญนะ
ทั่วโลกเนี่ยที่ท่านว่าเนี่ย

หลักที่ว่าตำรวจทำสำนวน

อายการมาตรวจสอบตั้งแต่ต้น

บางประเทศก็ใช้อายการสอบสวนล้วนเลยนะฮะ
แต่ส่วนใหญ่ก็มีพนักงานการเข้ามาตรวจสอบ
หรือสั่งการสอบสวนได้อย่างเช่นการแจ้งข้อหา

อ้าวเขาก็เสียหายสิครับตัวผู้ต้องหาครับ

เมื่ออายการเห็นมีพยากฐานชัดเจนแล้วแจ้งแล้วต้องฟ้อง
ฟ้องแล้วสารยกฟ้องต้องให้น้อยที่สุดฮะ
แต่ปัจจุบันเราเนี่ยคดีประเทศเราเนี่ย

ฉะนั้นในความเห็นของท่านรอง

สูตรที่น่าจะดีที่สุดคือ

ให้อายการเข้ามาตรวจสอบสำนวน

ไม่ใช่รอให้ตำรวจทำเสร็จแล้ว

แล้วก็ส่งกลับมาให้สอบใหม่
หรือไม่ก็สั่งไม่ฟ้อง

สำนวนแล้วก็เอาไปฟ้องได้เลยเพราะอัยการมาเห็นมาช่วยกันดูหรือจะมา สั่งอะไรกันแล้วแต่ถูกไหมครับ หนึ่งระยะเวลามันจะรวดเร็วขึ้นนะฮะ นี่ตำรวจไปพูดว่าอัยการเขาไม่พร้อม ฮะ ครับฮะ

เขายกตัวอย่างอย่างนี้ว่ากฎหมายเดิม

คดีความเกี่ยวกับเด็ก คดีเด็ก
คดีชันสูตรพลิกศพ

อายการก็ไม่มีเวลาไปที่โรงพักต้อง
เขายกตัวอย่างว่าคดีเกิดขึ้นที่แม่ห้องศรบ้านน้ำเพียงดิน
ต้องหอบต้องจูงเด็กไปหาอายการถึงที่
นี่เขาพยายามสะท้อนว่าอาย การไม่พร้อมไงฮะอ๋อครับ
ไม่ใช่ครับอันนี้เรื่องเด็กนี่มันคนละเรื่องเลยครับ
เด็กนี่มัน เป็นการร่วมสอบนะครับไม่ใช่การตรวจสอบนะฮะ อ่า ฮะฮะอัน
เพียงแต่ว่าเขากำหนดให้อายการไปนั่งร่วมสอบ
อย่างนี้เป็นต้นนะครับอายการเขาก็ขอให้ทางตำรวจเนี่ย
พาเด็กเพราะว่านักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์อะไร
จะอยู่ที่จังหวัดก็เป็นความร่วมมือของตำรวจในการพาพยานไปที่จังหวัด
แต่ถ้าตำรวจยืนยันว่าอายการต้องมาที่โรงพักอายการเขาก็ไปครับ

เด็กมันคนละเรื่องกับการตรวจสอบคดีตามที่จะแก้ไขนี่นะครับ

คือถ้าฟังดูตอนนี้น่าจะตกผลึกแล้วล่ะว่า
เอาอายการเข้ามาแต่ เอามายัง ไงเอามาขั้นตอนไหนครับครับใช่ ฮะ
ท่านรอง คิดว่าเข้ามาประมาณไหนระดับไหนครับ
ท่านลองคิดว่าไม่ต้องเอามาตั้งแต่ต้นทุกคดี
แต่ว่าคดีไหนที่มีความสำคัญโดยใช้โทษโดยมีการลงโทษสูง
หรือ คดีที่มีการร้องเรียนเอา อัยการเข้ามา ใช่ ครับครับ ครับครับ
ครับใช่ครับทุกวันนี้เราต้องร้องเรียนกับผู้บัญชาตำรวจเขานะฮะ
ร้องเรียนทางคดีนะฮะร้องเรียนกับผู้บัญชาร้องเรียนกับผู้การ
ร้องเรียนกับผู้บัญชาการแล้วถ้าผู้การผู้บัญชาการเขาปฏิบัติมิชอบ
สั่งให้ทำมิชอบแล้วมันจะใครจะไปตรวจสอบล่ะครับ
อายการก็เป็นนักกฎหมายนะฮะแล้วก็มีคุณสมบัติทางกฎหมาย
แต่ผมว่าโดยระบบโดยรวมเนี่ยมันจะดีกว่าครับ
ถ้าสูตรนี้มัน ถ้าสูตรนี้มันดีท่านคิดว่า พลเอก แล้วก็เป็น หลักสากลด้วยครับ
โทษนะบุญสร้างจะดันทะลุไหมคณะกรรมการ
ท่านก็ยอมรับในประเด็นนี้ครับ
แต่ว่าฝ่ายตำรวจเนี่ยเขาพยายามจะให้เข้ามาแบบไม่มีบทบาท
เรื่องการเข้ามานี่ต้องเข้ามาแน่นอนครับเพราะว่ารำนูนกำหนดไว้
ถ้าไม่ทำตามนี้ก็จะขัดต่อรัฐธรรมนูญเพียงแต่จะไปสร้างอุปสรรคในการเข้ามา
เช่นให้มีคณะกรรมการกันกรองไปร้องคนนั้นคนนี้
แทนที่จะไปร้องอายการไปตั้งคณะกรรมการ
สองให้เข้ามาแบบเข้ามาแบบไม่ไม่ให้ทำอะไรได้ ให้เข้ามาดู เข้ามาดูเฉย
พูดตรงตำรวจเขาก็บอกว่าเวลาอายการเข้ามาเนี่ย

คุณสุภาพครับในแง่ของการสอบสวนเนี่ยอายการเขาเป็นนายอยู่แล้วนะครับ

ก็ต้องสั่งต้องทำตามหมดนะครับ ก็เป็น เพียงแต่เราเปลี่ยนให้แทน

ส่งสำนวนก็ให้เขามาสั่งตอนแรกแรกเลย

ทั้งหมดที่ท่านว่าเนี่ยถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะ
ถ้าเกิดความไม่ชอบมาพากลตำรวจไปเข้าข้างผู้ต้องหาตำรวจไปเข้าข้างคนมีเงินยกตัวอย่างกรณีกระทิงแดงเนี่ย ถ้าสมมุติว่าเป็นตามสูตรนี้เนี่ย อัยการจะเห็นตั้งแต่ต้นแล้วว่าเฮ้ย สำนวนเป็น กระทิงแดงครับครับ
สำนวนเป็นแบบนี้มันเกินอายุความมันเดี๋ยวจะหมดอายุความนะ
ถ้าอายการเข้าไปตั้งแต่ต้นนี่ท่านคิดว่าไม่เกิดเหตุแบบนี้ใช่ไหม

กล้องวงจรปิดนะฮะมันมีตรงไหนบ้างหามาครบหรือยัง
ทุกวันนี้เรื่องความเร็วเปรียบเทียบนะฮะ
ระหว่างกล้องต่อกล้องอะไรอย่างนี้เป็นต้นทำหรือยังนะครับ
พยานที่เห็นว่าในดาบขับรถตัดหน้านี่คือใครเอามาจากไหน
อายการก็จะเห็นหมดฮะ ใช่ไหมฮะ
ต้องถามว่าตำรวจกลัวอะไรในการที่อายการจะไปเห็นพยาหลักฐาน
เพราะสำนวนการสอบสวนต้องทำเพื่อส่งให้อายการเอาไปฟ้องนะฮะ
เอาล่ะ ผมฟังแล้วก็ก็ตกผลึกว่า ท่านยังเห็นด้วยที่จะให้อัยการเข้ามา
เข้ามาในลักษณะตรวจสอบสำนวนที่มีการร้องเรียน
ตรวจสอบ คดีสำคัญแล้วก็ร้องเรียนครับ
คดีสำคัญคำว่าสำคัญหมายถึงโทษ
ก็กำหนดโทษหรือคดีที่อื้อเฉาแม้จะโทษไม่สูง
แต่เป็นคดีที่เป็นที่สนใจของสังคมอะไรก็ว่าไปครับ
แล้วถ้าออกมาอย่างนี้อายการก็ต้องไปปรับตัว
ต้องไปเพิ่มบุคลากรต้องไปรับคนเพิ่มนั่นเรื่องของเขา

เอาล่ะคอยดูว่าความหวังของท่านมันจะทะลุมากน้อยแค่ไหนนะฮะ

เดี๋ยวมีเวลาวันหลังมีความเคลื่อนไหวยังไงผมตรวจสอบกับท่านต่อนะ

เคยเขียนตำราเรื่องการสอบสวนติดตามอะไรพวกนี้
ฉะนั้นความเห็นของท่านก็คือว่าให้อายการ เข้าเข้าไปตรวจสอบ
ในกรณีที่ไม่ชอบมาพากลมีคนร้องเรียนคดีสำคัญ
อะไรเหล่านี้เป็นต้นน่าจะออกมารูปนั้น
ก็ต้องรอดูถึงการทำงานแบบบูรณาการด้วยนะคะ
ถ้าแบบนั้นเนี่ยเพราะว่าตำรวจกับอายการยังไง
ทำงานร่วมกันอยู่แล้วแต่ว่ามันจะเข้าไปได้จริงหรือเปล่า

ต้องรอติดตามกันต่อเรื่องนี้อย่างที่บอกค่ะคุณสุภาพเกาะไม่ปล่อยเหมือนกัน
ต้องรอดูต้องติดตามกันเพราะว่าก็เป็นเรื่องของที่ทุกคนเนี่ยฝากความหวังเอาไว้กับตำรวจด้วย